ทัวร์จะออกแล้วสำหรับสมาคมนิยมตัวเลขทดสอบสายตากันหน่อย
ติดตามพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดเลยครับ ค่ะ
มาเลยฮะเราสามคนจะพาไปที่นี่กันก่อน
นี่วัดไผลล้อมไหม ถูกต้องนะฮะพระวิหารวัดไผลล้อมนครปฐม ค่ะ
นี่ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้สักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อพูล
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
มีหนึ่งคนเขาเป็นเจ้าของบริษัทชื่อว่าคุณชนะสิน
เอาเงินสดสามแสนบาท

พี่น้ำฝนดูผอมลงนะคะ

บอกว่าศรัทธาหลวงพระพูนมากเลย
เคยมากราบไหว้ขอพรเรื่องของธุรกิจ

โอ้ยเงินทองไหลมาเทมาได้เงินเยอะมาก

แล้วก็นี่เอาเงินถวายให้ท่านไปสามแสน
เอาไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะฮะคุณผู้ชม

คุณชนะสินก็ยังไปเสี่ยงทายขอเลขเด็ด

ได้เลขมาสามตัวล้วงให้คุณผู้ชมดูหน่อยซิ

แปดใช่ไหม ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ

ถูกต้อง เพิ่งโดนชนไป เพิ่งถูกชนไป

วันก่อนจับตัวเฮียขึ้นบ่า

อะไรอะ จับอะไรอะ อะไรอยู่ในน้ำฮะ

อะไรคะไปดูค่ะ

ปีเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใช่ ว่าแบบปีนก่อนจมูกวะ
เดี๋ยวนะอันนี้จับงูไม่กลัว

ตัวนิดเดียวนี่เหลือมยาวสี่เมตร
แกไม่กลัวค่ะ กรี๊ดเลยเสียอาการเสียทรงเลยนะคะ ปิงตัวนิดเดียวกรี๊ดเลยเมื่อกี้
นี่เจ้าของบ้านถึงขั้นต้องมาช่วยดึงอะ
เหลือมยาวเกือบสี่เมตรออกมาจากท่อ
ครับ โอ้โหคุณผู้ชมมันไปอยู่ได้ยังไงอะคะนี่ออกมาแล้ว เอ้ยยังไงต่อพี่รัฐามือเปล่าแกไม่กลัวดู
หน้ากันแล้วอะยังไม่กลัวเลยอะค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมถ่วงมาแล้วความยาวงูเลขที่บ้าน รู้ไหมว่า มีไหม
กลัวอย่างเดียวกลัวคุณผู้ชมงอนงอนแล้วกลัวคุณผู้ชมโกรธไม่บอกกันที่มีเคือง บ้านเลขที่สิบแปดหมู่ที่หกตำบลอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะนะงูยาวสี่เมตรจบข่าวได้ไหม มีไหมล่ะ ได้ อยากไปนั่งคุยกับพี่รัฐา
พี่เป็นคนยังไง พี่ไม่กลัวงูเหลือม

เออเอาไปดูอีกบ้านหนึ่งมีงูเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ

นี่งูสิงเข้าบ้านต้องร้อนถึงกู้ภัยร่วมกับตันยู

งูสิงหางลายเนี่ยยาวกว่าสองเมตร
ซ่อนตัวอยู่หลังไอ้กล่องพลาสติกนี่แหละ
อาสากู้ภัยใช้เวลาอยู่พักใหญ่ครับ

อาจจะดิ้นหนีนิดหน่อยแต่ก็ไม่รอดครับ

แล้วก็เอาใส่ถุงเตรียมจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ เป็นบ้านเลขที่ สามสี่แปด หมู่เจ็ดนะครับแหมเกือบจะลืมบอกบ้านเขาดินตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทครับ
เจ้าของบ้านเขาเล่าว่าตอนแรกเนี่ยเขานึกว่าจงอางโอ้ถ้าจงอางนี่น่ากลัวนะจงอางฉกทีมีพิษด้วยก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
แต่พอรู้ว่ามันเป็นงูแค่เป็นแค่งูสิงเขาก็โล่งใจครับ
เจ้าของบ้านเชื่อว่างูตัวนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาบแหละ
ก็เตรียมจะนำเลขที่บ้านสามสี่แปดไปหาซื้อลอตเตอรี่
เก็บไว้ลุ้นรางวัลงวดกลางเดือนนี้ครับ
แล้วเขาสังเกตเห็นด้วยนะว่าบริเวณลำตัวงู
เฮ้ยคุณผู้ชม มีเลขโผล่มาให้เห็นด้วยฮะ

เขาน่าจะเอาทั้งเลขนี้แหละที่โผล่ตรงลำตัวงู
กับบ้านเลขที่ของเขาเองไปเสี่ยงโชคเหมือนกันครับ